ไปเหนือเลยจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชม
จะพาไปดูประเพณีโบราณที่เขาสืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะ
หลายคนอาจจะไม่รู้จักหลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
เพราะว่าเราจะพาไปดูประเพณีเลี้ยงดงบวงสวงผีปู่แสะย่าแสะ

เขาบอกว่าจะทำให้ชาวบ้านแล้วก็ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ คนในศาสนาพระทศพลจักนาตังมัน ในไป
คุณผู้ชมคะนี่คือภาพแล้วก็บรรยากาศ
ภายในพิธีการบวงสวงผีปู่แสะย่าแสะ
หรือประเพณีผีเลี้ยงผีดงนั่นเองนะคะ
ชาวบ้านตำบลแม่เหี่ยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
เขาร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสารประเพณีโบราณ
ทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
โดยประเพณีนี้เชื่อกันว่าผีปูแสะย่าแสะเป็นยักษ์ค่ะ
ผู้ที่คอยปกปักรักษาป่าดอยสุเทพ
ไม่กล้าแตะต้องมนุษย์
จะกินแต่จะกินแค่ของที่นำมาบวงสวงเท่านั้น
ทำให้ประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะคะ

ผู้เป็นผู้ประกอบพิธีทำการแห่พระบท
โดยการนำภาพของพระพุทธเจ้ามาแขวนต้นไม้

มีภาพพระพุทธเจ้าแขวนอยู่บนต้นไม้

จากนั้นก็จะมีการสวดมนต์คาถา
แล้วก็อันเชิญปู่แสย่าแสะมาเข้าร่างทรง
อันนี้เป็นรูปพระพุทธเจ้าที่แขวนอยู่บนต้นไม้นะ
เมื่อปู่แสะย่าแสะเข้าร่างทรงแล้วเนี่ยนะคะ
ร่างทรงก็จะเป็นตัวกลางคอยสื่อสารกับผีปู่แสะย่าแสะ

วิญญาณของปู่แสะได้มาประทับร่างทรง
บอกว่าบ้านเมืองจะร่มเย็นเป็นสุข
และประชาชนจะได้รับความสุขกันทั่วหน้าในไม่ช้านี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณนะคะ
ตามความเชื่อของชาวบ้านตะบนแม่เหี่ยจังหวัดเชียงใหม่
หาดูได้ยากมากนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมว่า

ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เราก็นำเสนอให้ดูว่ามันมีประเพณีโบราณที่เขาสืบทอดกันมา
เป็นความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นแต่ละชุมชนที่มันแตกต่างกันออกไปยังไงบ้าง